แก้กันเลยนะเรื่องนี้ ใช่ค่ะยังไม่ทันที่จะได้มีการเคลียร์ชี้แจงแถลงข่าวกันเลย กินปูใช่ไหม
เขาบอกว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันเยอะ
ในแวดวงบันเทิงหลายคนก็เอาไปพูดคุยกันไปวิภาควิจารณ์ไปวิเคราะห์กัน
จากคลิปที่ทนายตั้มปล่อยออกมานี่แหละว่าตกลงคือใครตบจริงไม่จริงเล่นไม่เล่นตบแรงไม่แรงอะลองไปดูก่อนนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เปรียบเทียบกับพี่ม้าที่ตบหน้าน่ะนะคลิปพี่ม้าตบนั่นน่ะ มันก็ไม่แรงนะ หยอกล้อเล่นกันหรือเปล่าแต่กูวิเคราะห์ตามข้อกฎหมาย เนี่ยอย่างเงี้ย โทษปรับแค่หมื่นเดียวแล้วก็
ไม่แรงนะ เนี่ยมันเหมือนแบบมันหยอกหยอกกันหรือเปล่าอย่างนี้ อันนี้มุมมองของคุณลีน่าเขา
ไม่น่าเป็นการแบบจริงจังอะไรอาจจะเป็นหยอกล้อหรือเปล่า
เพราะคุณม้าเองเป็นคนจิตใจดีอันนี้คุณลีน่าจังบอก
สวนทางกับผู้ติดตามคุณลีน่าจังที่บอกว่า
โอ้แม่แรงไม่แรงก็ตบนะคะ
ไม่ได้สนิทหรือ ถึงจะสนิทก็ไม่มีสิทธิ์ตบคนอื่นหรือเปล่าก็ ไม่แรงนะ

ฉันบอกว่าให้พาฉันไปกินห่อหมกไม่ไปกับฉันเหรอนี่แน่แบบนี้
แล้วก็บอกว่าเป็นการซ้อมการแสดงเพราะต้องไปรับงานละคร
แต่ก็มีการโพสต์อีกรูปนึงแล้วก็เขียนข้อความแบบนี้ค่ะว่า
อาจคิดว่าการอาบน้ำร้อนมาก่อนหรือการมีวัยวุฒิที่มากกว่า
จะเป็นที่มาของความเกรงใจและยอมรับนับถือจากคนอื่นที่เป็นคนรุ่นหลัง

ความเกิดก่อนความเป็นผู้ใหญ่กับความมีวุฒิภาวะอันควรแก่การนับถือ

ละเลยที่จะแสดงออกต่อผู้อื่นโดยการให้เกียรติและการเมตตาเอ็นดู
ย่อมไม่เป็นที่มาของการเคารพนับถือค่ะ
ทุกคนล้วนมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่ากับเราค่ะ
แล้วก็มีการตบท้ายด้วยพุทธสุภาษิตด้วยนะคะ
ปูชโกละพะเตปูชังรู้จักยกย่องและให้เกียรติคนอื่นก่อนนะคะ
ตามสไตล์คุณแพรรี่
ไปอีกคนนึงค่ะคุณปอเปี๊ยะยูทูปชื่อดังในแวดวงนางงามนะคะ
ก็เล่าประสบการณ์คราวนี้มาเป็นเรื่องยาวเลยจ้ะ
เคยโดนตบเหมือนกัน

เขาบอกว่าโดนตบเข้าที่หลังอย่างแรง
เพราะว่าพานักแสดงคนดังกล่าวเดินเข้าไปในที่จัดงานตามคำขอ

ตอนนั้นเป็นเธอทำงานอยู่ที่ครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเป็นแบบ
ยังทำงานอยู่เป็นเด็กอยู่อะเนาะ เธอบอก พาคนที่

เขาบอกว่าถูกสั่งให้พาดารานักแสดงท่านนี้ไปรอ

แล้วก็ผ่านมาร่วมแปดปีมันยังเป็นบาดแผลในใจอยู่เลย

ทำไมปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายร่างกายเราแบบนี้

ว่ากล้ามากนะที่ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง

เขาบอกว่าเอ็มเอ็มที่คนชาวเน็ตไปหากันว่าน่าจะเป็นคู่กรณีของคนที่ไปตบนี่แหละ

เพราะข่าวที่ออกไปมีทั้งจริงและไม่จริง
แต่ยืนยันได้อย่างหนึ่งชัดเจนตรงนี้เลยว่า

แล้วเอ็มเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบางส่วนด้วย

ซึ่งเขาเองก็คงรู้ว่าผมไม่พอใจ

เขาก็ยังมีส่วนดีเหมือนกัน

ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อคืนพอทนายตั้ม
ทนายตั้มปล่อยคลิปวิดีโอตบหน้าแล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็ไปกับทั้งแก๊งเลยเนี่ยเห็นไหม

เขาบอกรวมตัวทนายลุมกินโต๊ะกันเหรอ

คือมันเป็นงานเลี้ยงวันเกิดภรรยาเขา

เพื่อนเลยมารวมตัวโวยพรเลี้ยงฉลองกัน
เพราะฉะนั้นกรุณาอย่าโยงให้เกิดดราม่าเลย

บังเอิญตอนให้ข่าวกับนักข่าวที่ว่านัดกันไว้สองทุ่ม

แล้วเพื่อนทนายก็เลยมานั่งอยู่ด้วยเยอะ
ใช่บังเอิญมันเป็นงานวันเกิดภรรยา

ก็เลยอะไหนก็ไหนก็นั่งฟังไปด้วยกันเลย

อีกสักครู่กลับมาครับวัดแทบแตกที่ลบบุรีฮะ